คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ท้องสนามหลวงกันก่อนนะคะ
เพราะว่าในวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางตำรวจจะมีการจัดระเบียบเรื่องของเส้นทางการจราจร
จะเปิดเส้นทางการจราจร สิบเก้า เส้นทางนะคะ
ให้สามารถเดินทางไปมาได้ตามปกติ
แต่ก็ขอความร่วมมือประชาชนว่า
ให้เดินทางไปด้วยรถโดยสารสาธารณะ
ส่วนวันนี้ประชาชนยังคงเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณวิมลวันธรรมพักดี

รายงานมาจากท้องสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ
ประชาชนยังคงเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขัดสาย
โดยที่มีหน่วยงานและภาคเอกชนรวมไปถึงจิตอาสามาบริการให้กับประชาชน

ประชาชนยังคงทยอยเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสาย
ที่เดินทางมาด้วยตัวเองและมาเป็นหมู่คณะจากจังหวัดต่าง
และแม้สภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวและต้องรอต่อแถวเป็นเวลานาน
แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทุกคนมีความตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่า
โดยอดีตสมาชิกกองร้อยชาวเขาอาสาสมัครจากจังหวัดพยาวน่านและจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยชาวชาวชนเผ่ารวมกว่า ห้าสิบ คนที่เดินทางมารอกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ต่างบอกว่าไม่รู้สึกย่อท้อและเหน็ดเหนื่อยแม้ว่าต้องรอนาน
โดยเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่เวลาสามทุ่มถึงท้องสนามหลวงตั้งแต่เวลาประมาณตีห้า
แต่ทุกคนต่างเต็มใจที่จะรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
นึกถึงพระองค์พระคุณของท่าน ที่เคยได้ช่วยเหลือพวกเรา ให้มีความสุข และก็คนไทย ได้มีแผ่นดินอยู่ทุกๆคน
ไม่เหนื่อยไม่ท้อครับตั้งใจและเต็มใจเพื่อพ่อหลวงท่าน ท่านเคยให้ความสุขพวกเราทุกๆคนและคนไทยทุกๆคน
พวกเราก็ดีใจและปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับ
แม้ว่าขาด้านขวาจะไม่มีแรงแต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้
ประทับใจท่านที่สุดเลยครับ ครับ เรามาถึงนี้ได้นี่ ใจอย่างเดียวเลยเนาะ ใจจงรัก ครับ ใจจงรัก
ราชการที่แปดกับรัชกาลที่เก้านี่ผมอยู่มาตลอดครับ
ตั้งแต่จำความได้ก็รัชกาลที่เก้าครับ
นี่แหละที่ความสุขใจสบายใจของผมที่ทุกวันนี้เนี่ย
ที่ผมมีความสุขอยู่ได้ก็เพราะพระองค์ท่านนี่แหละ
และจากการที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ตำรวจนครบาลซึ่งดูแลความเรียบร้อยได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
แจงสถานการณ์ที่คนไทยอยู่ในภาวะเศร้าโศกและขอความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสรวมไปถึงภาษาไทยที่มีทั้งภาษาใต้ภาษาอีสานและภาษาเหนือ
โดยในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะคะ
ตำรวจจะปรับเปลี่ยนแผนการจัดการจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ซึ่งพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าจะมีการปิดการจราจรวงในเพียงแปดเส้น
ส่วนถนนวงนอกพระบรมมหาราชวังอีก สิบเก้า เส้นจะเปิดให้สัญจรได้ตามปกติโดยคาดว่าสามารถ จราจรได้ตามแผนที่วางไว้ พี่น้องถามกันบ่อย ยังปิดอยู่อีกไหมอีกสิบ สิบเก้าสาย ก็ยืนยันนะตรงนี้ก่อน ว่า จะไม่ปิดแล้ว เพราะพี่น้องมาด้วยระบบขนส่งมวลชนแล้วเนี่ย ก็ไม่

ก็จะไม่ปิดการจราจรด้านนอกแล้วแต่ด้านในยังปิดอยู่นะเพราะว่าถ้าไม่ปิดเดี๋ยวก็

มาไม่ใช่ เกิดอุ

จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ ร่างบาดเจ็บ ล้มตายได้นั้นจำเป็นต้องปิดอยู่
แม้ว่าจะมีการเปิดการจราจรตามปกติในสิบเก้าเส้นทาง
ตำรวจยังคงขอให้ประชาชนที่มีความประสงค์
จะเดินทางมายังพระบรมมหาราชวังและบริเวณโดยรอบ
ใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพื่อความสะดวก
และลดการจราจรที่อาจจะติดขัดได้ค่ะ
ในพรุ่งนี้กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
และเข้ามายังจุดรอคิวในเวลาประมาณสี่นาฬิกานะคะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มีการเน้นย้ำนั่นก็คือการขอให้ประชาชนนั้น
เดินทางมาด้วยรถสาธารณะและไม่นำรถยนต์ส่วนตัว
เข้ามาในพื้นที่โดยที่ไม่จำเป็น
เพราะอาจจะทำให้การจราจรติดขัดได้ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ